สำหรับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ที่จับมือร่วมกับไทยรัฐกรุ๊ปเราได้ผู้โชคดีแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับเราไปดูชมหน้าเขาหน่อยไหม
เราไปดูโฉมหน้าของผู้โชคดีในแคมเปญคาราบาลแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ที่ได้รับมอไซคันแรกก็คือคุณวีรพัฒน์ศรีบัวริน
เป็นนุ่มโรงงานที่จังหวัดชนบุรีนะครับโชคดีมากจริงครับ
โอ้โหแค่ส่งฝามาก็พลิกชะตาชีวิตคุณผู้ชมได้ ค่ะ
คาราบาลนะครับนำขบวนแห่แล้วก็สาวบาวแดงครับ
บุกไปเซอร์ไพรส์นะครับผู้โชคดีถึงโรงงานเลย
เรียกว่าบรรยากาศนี้คลึกคลื้นทีเดียวนะครับเต็มไปด้วยความชื่นอกชื่นใจ
ไปดูกันว่าจำนวนฝาของแต่ละพื้นที่ที่ส่งเข้ามาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
เท่าที่ดูเนี่ยคุณผู้ชมคาราบาลแดงและคันโซคูณสองเนี่ย
ภาคกลางเนี่ยมีความนิยมอย่างมากภาคอีสานเนี่ยก็มีความนิยมไม่แพ้กันนะครับ
ยอดของภาคกลางเนี่ยก็ตามมาติดติด ภาคเหนือภาคใต้อย่ารอช้านะ
นะครับรีบส่งกันเข้ามาเยอะนะครับทุกฝาส่งมามีสิทธิลุ้นรางวัลครับ
ค่ะก็ย้ำของรางวัลกันชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เครื่องดื่มคาราบาลแจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือนค่ะ
แล้วก็ยังไม่พอนะคะยังแจกมอเตอร์ไซค์รุ่น Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้าอืม
ตกแต่งสไตล์คาราบาล หนึ่งร้อย รางวัล รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาท
ก็ย้ำกันชัดๆฟังกันให้ดีเพราะวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้
เราจะแจกล้านแรกกันแล้วนะคะ ล้านแรกจะแจกกันแล้ว ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากเป็นเศรษฐีอยากได้รางวัลต้องรีบส่งกันเข้ามานะคะ
กติกาง่ายคุณผู้ชมค่ะสามคำเขียนบีบส่งนะคะเขียนบีบส่ง
ฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสองพร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
แล้วก็พับใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงบีบให้แน่นนะคะ
ฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับพร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
แล้วพับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองบีบให้แน่นก็ไม่ต้องเขียนที่อยู่นะคะ
คุณผู้ชมส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์
หรือจะหย่อนในกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการก็ได้นะคะ
อย่าช้านะคะรีบส่งกันเข้ามาเพราะว่าเราแจกกันทุกวัน
และคุณผู้ชมก็สามารถติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่งกันมาได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แล้วก็ย้ำนะคะว่า ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ ล้านแรกจะแจกกันแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นรีบส่งกันเข้ามาเพราะว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณผู้ชมก็ได้ค่ะ
ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงในราคาสิบบาทเท่าเดิมนะครับ
แล้วก็ขอแนะนำครับเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่ม
นวัตกรรมจากจากญี่ปุ่นนะครับมีส่วนผสมจากตับกูโคโลโนแลคโทนนะครับ
แล้วก็สารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วนะครับ
ที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศ ฝาเครื่องดื่มคาราบาวและคันโซคูณสองนะครับ
ย้ำนะครับฝาในมือคุณมีค่าอย่ารอช้าส่งกันเข้ามาเยอะครับ
เดี๋ยวรอลุ้นผู้โชคดีด้วยกันนะคะ